ช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
เริ่มกันที่เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟรายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก
ที่เตรียมป้องกันแชมป์กับคู่ปรับเก่าและรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
ก็คือฮวนฟานซิสโกเอสตราด้าชาวเม็กซิกันนะครับ
โดยบอกว่าเวลานี้พร้อมเต็มร้อยทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ
รวมถึงสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศได้แล้ว
และได้มีการลงซ้อมไปแล้วหลังจากเดินทางมาถึงที่นี่หนึ่งวันเต็ม
สำหรับศรีสะเกษจะป้องกันแชมป์กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา
ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับที่นครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา
ตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามเวลาของประเทศไทยครับ